คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้เรื่องนี้แปลกนะคะแล้ว

มีคนเอารูปทั้งของคุณแม่เองของลูกสาวเอง

ไม่ใช้หนี้คืนอะเขียนคำโตโกงโกงโกง
แม่ลูกบอกเอ้าฉันยังไม่ได้ไปโกงใครเลย

เอารูปลูกสาวเขาไปตัดต่อภาพเปลือย ครับ
คุณแม่บอกไม่ไหวแล้วต้องร้องสื่อค่ะช่วยหน่อยนะคะ
นี่คือคุณแม่รังศรีอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะเนี่ย
แม่บอกถูกเอาภาพของแม่เขียนแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเอาไปโพสต์ประจาน
เธอบอกเธอได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะคะ

โทรมาต่อว่าแบบเสียหายหาย
บอกว่าตัวคุณแม่เนี่ยแล้วก็ลูกสาวชื่อนางสาวนัชการค่ะ
ไปกู้เงินแล้วทำไมไม่ยอมใช้คืน

ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวขู่ว่าจะเอารูปไปประจานลงเฟซบุ๊ก
แม่ยืนยันเฮ้ยฉันไม่เคยไปกู้เงินใครนะ
ต่อมาลูกสาวเนี่ยนางนางสาวนัชการนะคะก็ส่งภาพมาให้แม่
แม่แม่แม่มีคนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งใช้ชื่อว่ากูลืมตั้งชื่อ
เอาภาพของหนูไปโพสต์แล้วบอกว่ากู้แล้วไม่จ่ายโกง
แล้วก็ยังมีภาพของคุณแม่ด้วยบอกคุณแม่เป็นคนโกงคือภาพนี้
นอกจากนั้นคุณยังมีภาพของคนในครอบครัวอื่นอีกด้วยที่ถูกนำไปประจาน
หนักกว่านั้นคือตัดต่อภาพลูกสาวของคุณแม่ค่ะเป็นรูปเปลือย
ทีนี้คุณแม่บอกว่านอกเหนือจากจะร้องสื่อก็ขอเลยค่ะ
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพสะบัวจังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากนั้นลูกบอกมันแปลกอันนี้นี่ใช่ไหม
ที่บอกว่าเอาภาพคนอื่นในครอบครัวไปโพสต์ด้วยนะคะ
แม่บอกลูกสาวบอกว่าแม่มีคนโอนเงินเข้าบัญชีหนูนะ
บาทแล้วกลัวไม่รู้เงินมันมาจากไหน
ก็ไม่กล้าที่จะยุ่งเกี่ยวกับเงินนั้นแต่แจ้งความไว้แล้วที่จังหวัดระยอง
คุณแม่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยทั้งครอบครัวเพื่อนที่ได้รับความเสียหาย
ถูกภาพถูกเอาภาพไปประจานแบบนี้เลยรวมตัวกันเข้าแจ้งความอีกครั้งค่ะ
โดนมิจฉาชีพโทรหาว่าไปกู้หนี้ยืมสินเขา เขาให้ไปส่งใส่หนี้เขาหนูบ่เคยได้ไปเฮ็ดเลยค่ะ โทรมาแล้วก็มาด่านำค่ะ แล้วก็ตัดต่อรูปลูกสาวหนูไปเฮ็ดมีดีมีหลาย
เฮ็ดเพิ่นภาพรูปโป้มาเอามาเฮ็ดแบบนี้มันเสียหายค่ะ
มีเพื่อนฝูงหนูนำไปไปล่ำก็เอามา
มาว่าขี้โกงจังสันจังสี่ขี้โกง ยืมเงินแล้วบ่คืนเงินค่ะ
มันเสียหายนะคะเขาอยากให้ซื้อมาซอยอะค่ะ
เอาภาพมาแล้วก็เขียนว่าโกงนำ

แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปกู้เงินจริงแล้วจะมาทำกับเขาอย่างนี้ทำไม
ฮะแต่ที่นี่เขาก็งงอยู่นะ
ครอบครัวนี้ยังงงอยู่เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ที่โอนเข้ามามาจากไหน
ใช่อะสิคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะคะเรื่องนี้